ดีให้มันชุ่มชื่นหัวใจกันหน่อยดีกว่านะคะ

วิวามงคลสมรสกันไปนะคะ
ป้อแล้วก็เนมปราการไรวานั่นเองค่ะ

สมรักสมรสกันไปเรียบร้อยแล้วกับคู่รักไฮโซ
ป้อสรชาและเนมปราการค่ะอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
ในท้องมีลูกสาวสี่เดือนมาเป็นพยานรัก
แล้วก็อวดแหวนเพชรสามกรัฐที่แยงตากรุบกริบนะคุณ

ต่อให้รวยแค่ไหนเขาก็ทำงานหาเงินเองเหมือนกัน

แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ
ไปฟังสักเล็กน้อยค่ะกรุบกรีบนะ
มีแหวนแน่นอนครับ แหวนก็สามกะรัตกว่าครับผม

คือคุณพ่อคุณแม่แม่บอกว่ามีให้
แต่ว่าบอกแม่ว่าเราอยากจะแบบรับผิดชอบตรงนี้เอง
เพราะว่าก็เขาก็
เราอยากจะแบบเหมือนเป็นเงินเงินที่เราเก็บสะสมมาเราก็อยากจะลงทุนกับอะไรที่เป็นแบบแทน แทนแทนแบบ แทนใจเราอะไรเงี้ย
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค โอเค

ไม่ต้องแล้วแต่ปอดีกว่า รักเนาะ คุณพ่อเขาก็เป็นไฮโซแล้วก็เป็นนางแบบเมื่อก่อนเล่นเอ็มวง เอ็ม วี หลายต่อหลายอย่างเลยนะคะเป็นนางแบบโฆษณาด้วยเยอะ
เวลาอยู่กับแฟนเขาแล้วเนี่ยตอนที่กอดกันเนี่ยค่ะ
ผู้ชมแล้วตลกมากงานเมื่อคืนเอาตรงปาตรงปาร์ตี้

เพราะว่าเป็นนักร้องร้องมาเหนื่อยแล้วจะรับแขก
ปรากฏว่าตอนกลางคืนร้องยันหว่าง

ไกลแค่ไหนคือใกล้คุณพ่อน้ำตาคลอด้วย
คือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักนะคะก็ขอให้
เบบีในท้องแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากนะคะ